ไปดูล่าสุดหน่อยสอนอปทุมวันนะฮะคุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่นั่น

เดี๋ยวไปดูสดล่าสุดหน่อยนะครับเชิญครับ
พาคุณผู้ชมมาติดตามสถานการณ์ที่สนปทุมวัน
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาทางเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพ
รวมถึงแพทย์เด็กนะครับได้เดินทางเข้ามาที่สนปทุมวัน

ยังบริเวณชั้นสองของสนปทุมวัน
นะครับเพื่อเข้าไปสอบปากคำเด็กคนก่อเหตุนะครับซึ่งในขณะนี้คุณพาคุณผู้ชมไปดู

จะใช้ในการสอบปากคำเยาวชนที่ก่อเหตุนะครับ

สหวิชาชีพซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญได้ขึ้นไปสอบปากคำเด็กก่อนหน้าแล้ว
ซึ่งกระบวนการในการสอบปากคำเด็กนั้น
ทุกกระบวนการที่มีการสอบถามจะต้องมีแพทย์เด็ก
ที่เป็นคนประเมินอาการอยู่ด้วยตลอดเวลานะครับ
แล้วก็ทางพลตำรวจตรีนครินสุคลทวิทย์

ก็ได้เข้ามาสอบปากคำด้วยตัวเองที่สนปทุมวันด้วยเช่นกัน
โดยท่านได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า
ตอนนี้การสอบปากคำเด็กเนื่องจากเด็กเป็นเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี
การสอบปากคำจะต้องมีเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพผู้เชี่ยวชาญมาร่วมสอบปากคำด้วยนะครับ
แล้วก็นอกจากนอกจากเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพอย่างที่บอกนะครับคุณผู้ชมครับ
จะต้องมีแพทย์เด็กจากโรงพยาบาลมาประเมินอาการเยาวชนผู้ต้องหาด้วยนะครับ
ซึ่งในกระบวนการสอบปากคำจะมีวิชาชีพแล้วก็มีแพทย์เป็นคนประเมินอาการ
โดยตอนนี้นะครับยังไม่ทราบสภาพจิตใจของเด็กว่า
พร้อมที่จะให้การแล้วหรือไม่นะครับส่วนผู้ปกครองของเด็กนะ
ตอนนี้ได้เดินทางมายังห้องสอบปากคำที่สนปทุมวันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
โดยทางตำรวจนอกจากจะมีการสอบปากคำเยาวชนที่ก่อเหตุแล้ว
ก็ต้องมีการสอบปากคำผู้ปกครองด้วยเช่นกันนะครับ
โดยนอกจาก เยาวชนที่ก่อเหตุรวมถึงผู้ปกครองแล้วนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังได้มีการเชิญตัวพนักงานรักษาความปลอดภัยของศูนย์การค้าภารกร
เข้ามาสอบปากคำร่วมด้วยนะครับ
ซึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเท่าที่ผม ทราบมาก็มีประมาณห้าคนด้วยกันนะครับ

ซึ่งมีรายงานว่าการมาสอบปากคำในครั้งนี้
จากจะเป็นการสอบปากคำกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว
ก็ได้มีการสอบปากคำในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยด้วยเช่นกันนะครับ
ซึ่งในขณะนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่ามีสื่อมวลชนเข้ามาก่อติดเป็นจำนวนมาก
เพื่อรอผลการสอบปากคำที่ทางเจ้าที่สหวิชาชีพได้ขึ้นไป

ว่าผลการสอบปากคำนั้นจะออกมาในรูปแบบไหน
ซึ่งเราต้องรอทางเจ้าที่ตำรวจลงมาให้ข้อมูลก่อนนะครับ
คุณผู้ชมครับในขณะนี้อย่างที่ผมบอกนะครับว่า
การสอบปากคำนั้นอยู่ที่บริเวณชั้นสองของโรงพักนะครับ
ซึ่งตำรวจยังไม่ให้สื่อมวลชนเข้าไปเก็บภาพ
หรือเข้าไป อยู่ใกล้แต่อย่างใดนะครับ

แล้วก็หากการสอบปากคำนั้นมีความคืบหน้าเพิ่มเติมอย่างไรแล้ว
ตำรวจจะลงมาให้ข้อมูลอีกครั้งหนึ่งครับ

รายงานสดจากสนปทุมวันครับ

ตอนนี้เราก็ต้องตามสถานการณ์กันแบบรอบด้านทีเดียวนะฮะ